สัตว์ที่ถือว่าเป็นพาหะนำโรคอย่างแมลงวัน เราเจอตัวสองตัวนี้ก็ขยาดอยู่นะ
เออแต่ว่าที่จังหวัดนครราชศรีมาคุณผู้ชมเจอกองทัพแมลงวันมากันเป็นฝูง
มากันเยอะมากันแยะนะคะสร้างความเดือดร้อนให้กับเด็กนักเรียน
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบดูแลค่ะ ให้ดูกองทัพแมลงวันนี่นะคะคุณผู้ชม
โอ้โหอยู่กันแทบจะเต็มพื้นที่ไม่ใช่แค่พื้นนะคะ
มันยังบินไปตอมเกาะสิ่งของต่างทั้งภาชนะโต๊ะนะคะ
เครื่องใช้ต่างมากมายแบบนี้ถ้าเห็นโต๊ะแบบนี้คุณจะนั่งไหมล่ะคุณ คุณ
ปัดก็คงไม่ไหวนะ ไม่รู้จะกำจัดเขาด้วยวิธีการอย่าง
คือเขาก็มาตอมเต็มซะแบบนี้นะคะนี่ก็อยู่ภายในโรงเรียนบ้านหนองบอน
ตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมา
โต๊ะกินข้าวในโรงอาหารห้องเรียนเยอะแยะไปหมดมาเป็นกระบะกระบะแบบนี้
สร้างความเดือดร้อนให้กับครูและนักเรียนมากทีเดียว
ทำให้ไม่กล้าที่จะไปทานอาหารไม่กล้าดื่มน้ำนะ
เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าแมลงวันคือภาหะนำโรค
ต้องบอกอย่างนี้ เมื่อวานวันหยุดวันนี้ก็วันหยุด
แต่ว่าแมลงวันมันไม่หยุดนะมันมาเป็นกองทัพนะคะ
แล้วก็ไม่ได้ลดไม่ได้ลดลงด้วยขยายเป็นวงกว้าง
บินไปก่อความรำคาญให้กับชาวบ้านด้วยไม่ได้แค่อยู่ที่โรงเรียนเท่านั้นนะคะ
จนทำให้ชาวบ้านเนี่ยนะคะบางรายทนไม่ไหว
ต้องหาวิธีการจัดการคือกางมุ้งกินข้าวกันไปเลย

กองทัพแมลงวันเริ่มบินก่อความรำคาญภายในโรงเรียนได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะ
ก็คาดว่าจะเกิดจากฟาร์มเลี้ยงไก่ที่อยู่ด้านหลัง
ใกล้กับสนามเด็กเล่นของโรงเรียนนี่แหละค่ะ
ด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งประสุทธิ์สาธารณสุข
และองค์การบริหารส่วนตะบนนากลางก็เตรียมตรวจสอบภายในฟาร์มเลี้ยงไก่
ว่าเป็นต้นเหตุของเหตุการณ์นี้ไหม
แล้วก็จะเข้าตรวจสอบในวันพรุ่งนี้หาสาเหตุกันนะคะว่า
จะเป็นเพราะอะไรและจะแก้ไขอย่างไร
ด้านผู้ประกอบการฟาร์มเลี้ยงไก่ก็คาดว่าน่าจะเกิดจาก
ถังเก็บซากไก่ที่แตกชำรุดทำให้กองทัพแมลงวันจำนวนมาก
มารุมนะคะมาตอมซึ่งทางฟาร์มเลี้ยงไก่ก็เร่งปรับปรุงซ่อมแซมอยู่ค่ะ